ส่วนอีกคู่นึงแหมคู่นี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ารักนี้ต้องยุติ
เพราะว่าปัญหาแม่ไม่ปลื้มจริงหรือเปล่านะจ๊ะ
สำหรับคู่รักวัยรุ่นวัยใสเจ้าขุนกับเจสซี่
คือก็อย่างที่รู้กันเนี่ยแหละค่ะว่าเจ้าขุนเนี่ย
เขามีข่าวมาว่าคบกับเจสซี่มาแล้วก็เลิกรากันไป
หลายคนก็แอบโยงว่าเอ๊ะเป็นเพราะว่าครอบครัวของฝ่ายชายหรือเปล่า
ที่แบบไฟแดงไม่โอเคกับเจสซี่
โดยพี่ปิ่นเองก็ออกมาย้ำชัดอีกครั้งนะว่า
ไม่ได้คิดจะกีดกันอะไรลูกให้ลูกได้ศึกษาเอง
ตัวเองเนี่ยก็แค่เป็นคนให้คำปรึกษาเท่านั้นจ้า
วันนั้นพอดีปิ่นไปหัวหินกับเจแล้วปิ่นก็เล่นกันเข้าไปในพุ่มไม้
จะทำเป็นคนละชั้นเหมือนเจ้านายแล้วมันเป็นท่านี้
ก็เลยแบบคิดแคปชั่นไม่ออกอะ ฉันจะไม่ยุ่งอะไรอย่างนี้ขำ
ขำแต่กลายเป็นอ๋อไปโยงได้ไงไม่รู้
ลูกรักใครเรารักด้วยทุกคนทั้งเจทั้งปิ่น
ไปเจ็ดสกีไปอะไรไปต่อยมวยอะไรก็
ก็ทำกิจกรรมร่วมกัน อ่าไปดูลูกชายอีกบ้านนะคะ
บ้านนี้ก็ทั้งหล่อทั้งเก่งจริงเลยอย่างน้องปุ่นนะ
ปุณกันนะคะลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพี่นุษนุสบาค่ะ
เอกสารสมัครเรียนต่อในสายอาชีพหมอยื่นไปที่มหาวิทยาลัยต่างประเทศด้วยนะ
ก็ได้รับการตอบรับมาเพียบเลยอ้าวทีนี้แม่นุษย์จะว่ายังไง
ให้ลูกชายสุดหล่อห่างอกห่างไกลไปเรียนไกลถึงต่างแดน
ขยับมาฟังใกล้กันหน่อยจ้า
ถ้าอาชีพแพทย์เนี่ยต้องเริ่มที่เมืองไทยจะง่ายแล้วก็ดีกว่า
ส่วนถ้าต่างประเทศเราก็ค่อยไปต่อเฉพาะทางเป็นการยากถ้าไปเรียนถ้าไปเรียนต่างประเทศนะคะก็
ก็ควรจะเริ่มต้นที่เมืองไทยก่อนนุษย์ก็เออเห็นด้วยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าไปเรียนทางนู้นเนี่ย
หนึ่งก็คืออาจจะต้องไปทำงานที่นู่นเลยก็ไม่ได้มารักษาคนไทย
ไม่ได้มารักษาแม่ไม่ได้มารักษาพ่อ แล้วแม่จะส่งไปทำเพื่อ
ที่เขายื่นไปหลายที่เขาก็จะได้ดูเกณฑ์ของตัวเองด้วย
ดูว่ามาตรฐานของตัวเองเนี่ยแบบเป็นยังไงน่าจะเปิดเทอมสิงหา
ตอนนี้เขาก็กำลังชิลล้านลาพักผ่อนได้รับการตอบรับไปแล้วที่
รามาจุฬาพรก็คือแพทย์รามาภาคอินเตอร์นะคะก็ก็เริ่มต้นแบบนั้น
เดี๋ยวค่อยไปต่ออะไรไปก็ว่าไปแต่อย่างน้อยกลับมาก็ได้ทำงานโรงพยาบาลในเมืองไทย
โอ้โหปรบมือล่วงหน้าเลยนะคะแหม
หล่อทั้งเก่งแบบนี้คุณพ่อคุณแม่ปลื้มตายเนอะ
ใช่หล่อด้วยเรียนเก่งด้วย
เดี๋ยวเราจะมีแพทย์ว่าที่คุณหมออีกแล้วอีกหนึ่งคน
แม่บอกว่าไม่ต้องไปไกลหรอกนะเริ่มต้นจากเมืองไทยจะได้ดูแลคุณแม่

ว่างานในวงการบันเทิงอาจจะต้องพักไปก่อนแล้วล่ะนะคะ